เมื่อวานนี้เกิดเหตุต้องบอกว่าทั้งอุกอาจแล้วก็เยี่ยมโหดเกิดขึ้นนะคะ
ยิงแม่ยายของตัวเองวัยห้าสิบสองปีแล้วยิงเข้าศีรษะเลยค่ะ
รวมถึงไม่พอนะคะไปยิงน้องสาวของแม่ยายด้วยค่ะ
คนนี้โดนเข้าที่คออีกหนึ่งนัดตอนนี้อาการสาหัสมาก
ตำรวจกดดันอย่างหนักจนสุดท้ายต้องยอมมอบตัวเพราะกลัวว่าจะโดนจับตายนะคะ
นายเอ็มมีชื่อจริงก็คือนายสมรักมั่นทัพค่ะอายุสามสิบปี
ใช้อาวุธปืนจุดสามแปดเนี่ยยิงนางบังเอิญทองมีเข้าไปที่ศีรษะตอนนี้
ส่วนน้องของนางบังเอิญคือนางนาตยาทัศน์ทองวัยสี่สิบแปดปี
คนนี้โดนยิงเข้าที่คอหนึ่งนัดอยู่โรงพยาบาลหันคาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
ล่าสุดกลางดึกเมื่อคืนนี้นายเอ็มมอบตัวที่สพสันคบุรี
หลังจากถูกกดดันอย่างหนักค่ะ
ตำรวจสพหันคาเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุก็มารับตัวนายเอ็มไปแล้ว
แล้วก็ทำการสอบประคำเพิ่มเติมส่งฟ้องศาลนะคะ
สำหรับแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้แล้วก็เรื่องการสอบสวนต่างเนี่ย
สพหันคาเองยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเรามากนัก
เพราะว่าตัวนายเอ็มไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธ ครับ
สีหน้าตอนที่ถูกสอบปากคำก็ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดอยู่เหมือนกันค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้ขอยังไม่ให้ข้อมูลก็แล้วกัน
เดี๋ยวพอมีการทำแผนนัดวันทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อไหร่